แต่ครั้งนั้นเนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาเห็นพอดีค่ะ
ก็เลยไล่คนร้ายรายนี้ออกไปจากบ้านของประชาชนแถวนั้น
ก่อนที่จะมาก่อเหตุที่บ้านหลังนี้นะคะ

คุณดูแล้วเนี่ยก็สามารถช่วยกันแจ้งเบาะแสได้ค่ะ